เดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ใช่ค่ะพาไปดูประเพณี
โบราณล้านนาสืบทอดกันมาเป็นพันพันปีแล้วนะคะประเพณีดีๆแบบนี้ตลอดข่าวนำเสนอไปดูกันค่ะ
ไปกันที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
คุณผู้ชมบอกแล้วว่าพยาวเขามีของดีของเด็ดเยอะมากเลย
พุทธศาสนิกชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
ก็แห่กันมาร่วมงานประเพณีสี่เป็งตานข้าวใหม่
ตานหลัวหิงไฟพระเจ้า
ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ
ชาวล้านนาเขายึดถือแล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมา
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ
โดยหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะนำข้าวใหม่ที่ได้จากการเกี่ยวแล้ว
รวมทั้งอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ขอพรให้กับเทวดาผู้ปกปักรักษาพื้นที่นาที่ทำกินด้วย
นอกจากนี้ก็จะมีการตาหลัวหิงไฟพระเจ้าหรือว่าการทำฟืน
เพื่อเป็นการนำไปจุดคลายความหนาวเย็นให้กับพระพุทธเจ้า
ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาแบบนี้นะคะ
ซึ่งทั้งสองอย่างมักจะทำไปพร้อมกัน
ในช่วงประมาณวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ของชาวล้านนา
ก็จะมีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เข้าร่วมทำบุญเพื่อสืบทอดประเพณีแล้วก็วิถีดั้งเดิมเอาไว้
ไม่หายหายไปจากพื้นที่เขานะคะ
ถือว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวตำบลแม่ใส
ชาวจังหวัดพยาวที่มีมาตั้งแต่โบราณเป็นพันปีอย่างที่บอกไป
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่หาดูได้ยาก
และก็สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้ว
ก็เลยนำมาเสนอให้คุณผู้ชมเห็นว่า
แต่ละท้องที่เขามีวิธีการมีประเพณีมีความเชื่อพิธีกรรม

มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ
บางที่บางคนไม่เคยเห็นอย่างเราเองสามคนเนี่ยนะ
อ่านข่าวไปแบบนี้บางที่คุณผู้ชม
เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
โดยเฉพาะเด็กเยาวชนรุ่นใหม่อย่างนี้
ไม่รู้จักแล้วว่าประเพณีนี้มันเป็นยังไงทำเพื่ออะไร
แต่ก็ร่วมกันสืบสารเอาไว้
รายการของเราก็รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมด้วย

บางคนบอกว่าบางทีจะไม่มีสาระอยู่แล้ว
เราก็เลยอยากจะมีสาระเอาสาระดีมาฝากคุณผู้ชมด้วย
มีสิจ๊ะ คือข่าวมีสาระแต่เราไม่มี
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมตลอดหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี้นะ